โควิดสะกิดทุกหย่อมย่าจริงทุกหย่อมย่าขนาดไหน
แม้กระทั่งร่างทรงเนี่ยต้องเชิญองค์มาลงเดี๋ยวอะไรนะ
แป๊บหนึ่งคุณดูสิผมแทบจะสิงเขาอยู่แล้วเนี่ย
อีกนิดเดียวเนี่ยเห็นไหม คุณต้องโดนสิงแน่ คือโดนสิงคือไม่ได้ผีสิงนะ
โดนสิงคือพอดูแล้วร่างทรงชวนคุณซื้อ รับรองคุณต้องซื้อ

เพราะว่างานนี้ร่างทรงเจ้าแม่ขาวทองประทับทรงลงเองฮะ
ขายของทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกค้าสั่งฮะ
ขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขา
จะบอกให้มีใครตายทั้งทีต้องพวงหรีดปัทมาพรพวงหรีดปัทมาพรพวงหรีดปัทมาพร
คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาฟังนะฟังนะอีขาวทองจะบอก
อีขาวทองนะชอบจังเลยเพราะอีขาวทองเป็นผีการันตีโดยผีผีขาวทอง
นะลูกนะพวงหรีดชั้นดีต้องพวงหรีด ปัทมาพร
คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าขาได้เวลาที่จะต้องไปกิน
ขนมเปี๊ยะกับขนมเค้กแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาขนมชั้นดีที่อร่อย
อร่อย อร่อย อร่อยนะคะคุณลูกค้าขาต้องไปที่ ร้านบ้านออมตี๋
ใครเป็นโรคร้ายทั้งหญิงและชายจงรู้ไว้ ร้านยาสนามชัยฟาร์มาซีนั้นดี
น้ำพริกแม่น้อย เขาว่าอร่อยเกินร้อยแต่ให้น้อยจะหาเลย

ที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่คนที่เป็นคนนี้เลยนะ

เจ้าของร่างร่างทรงเจ้าแม่ขาวทอง

เป็นคนรีวิว ที่พูดอยู่เนี่ยคือเจ้าแม่เป็นคนพูดนะ ค่ะ
คุณจะมาพูดส่งเดชว่าอ๋อพี่พี่แกล้งพี่เฟคไม่จริง
พี่เขายืนยันว่าผมเนี่ยไม่ได้อาจจะไปผมว่าคือผมแล้วกัน
ผมไม่ได้เป็นคนพูดเจ้าแม่ขาวทองเป็นคนพูดเอง
แล้วพวงหลีดร้านที่เจ้าแม่บอกมันดียังไง
ก็ดีสิวะผีบอกเองว่าผีชอบแบบนี้
ก็จะได้ไปซื้อกับร้านเขาขายทุกอย่าง
ขนมปังคุกกี้ขนมไทยขนมจีนแห้ง
อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะขนมจีนสำเร็จรูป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

เดี๋ยวนี้เจ้าแม่ไม่มีเข้าสัตว์เอาสัตว์เข้าออกเหรอ ไม่ต้องเดี๋ยวนี้รวดเร็วพอ เคี้ยวหมากปุ๊บเข้าเลย ครับเออ
ขายเลย ไลฟ์เลย ใช้คำว่ากูในใจกูรีบ ของมันเยอะ ลูกค้าเพียบเลย เจ้าแม่ขาวทองตำหนักอยู่ที่อุทัยธานีบอกไปแล้วนะฮะ
นี่คือคุณวงเกษมศาสตรคมฤทธิ์ อ่านถูกเปล่า ร่างทรงเจ้าแม่ขาวทองบอกตอนขายเจ้าแม่มาประทับทรงลงองค์จริงๆยืนยันนะฮะ ครับ
ที่ไลฟ์ที่ขายที่พูดที่กล่าวที่รีวิวทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นเจ้าแม่พูดเองทั้งหมดเลย นะฮะ ค่ะ ครับ
แล้วเจ้าแม่เข้าร่างจริงเอายืนยันแบบนี้ยืนยันได้ไปอีกที
เจ้าแม่เข้าอะ มีความรู้สึกว่ายังไงครับ โดยส่วนตัวมันจะคล้ายๆเราได้ รีแลก
พักผ่อน นะครับเหมือนกับตัวเราพักผ่อนไปแล้วก็มันเหมือนมีอีกอีกส่วนหนึ่ง
ของร่างกายถูกทำงานตอนนี้จะมีคนที่อ่านคอมเมนต์ นะครับ
เจ้าแม่ท่านจะไม่เห็นคอมเมนต์นะครับเจ้าแม่ท่านจะคล้ายๆกับการมานั่งคุย
นั่งพูดทำต่อไปแบบไม่หยุดยั้งเพราะว่าเจ้าแม่ท่านบอกว่าอ่า
ตราบใดที่มนุษย์ไม่หยุดทำท่านก็จะไม่หยุดช่วย
ขายหมด โรตีสายไหมขนมไทยคุกกี้หน้ากากอนามัยขนมจีนก็ขาย ครับ
เรามาถึงจุดนี้แล้วจริงขายทุกอย่างแต่ว่าภาพอย่างนี้มีทั้งมุมบวก
มุมลบนะคือมุมบวกเขาเฮ้ยมิติใหม่ว่ะ
เจ้าแม่มาขายไลฟ์ขายของรีวิวขายของ
ส่วนด้านลบบอกหลอกล้านเปอร์เซ็นต์
ยังไงก็รู้ว่าหลอกแล้วนะฮะเอาแหละแล้วแต่เลย

เช่นเดียวกันกับทางเจ้าของร่างเนี่ยเขาก็ยืนยัน

คนที่เป็นเจ้าของสินค้า
มาเข้าแถวรอให้เจ้าแม่ช่วยรีวิว

คุณผายมือมาในใจคอหายแวบเลยแล้ว